แด่คนที่ฉันเคยรัก
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังอยากจะรักอยู่หรือไม่

ถามลุงว่าลุงทำอะไรอยู่ปล่อยให้ราคาหมูราคาผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมีราคาแพงขึ้น
แต่การฟาดครั้งนี้เนี่ยฟาดด้วยความรักจริงๆฟังป่าเทพโพงาม ผม
ผมก็มั่นใจอยู่นะว่าเขาจะต้องเป็นคนที่ทำได้
คือของอย่างนี้มันก็ไม่ยากนะผู้นำเราเพียงแต่ว่าติดตามเท่านั้นเอง
อะไรมันหมูแพงหมูแพงก็ติดตามไปอ้าวช่วยอีกทางอันไหนก็ว่าไป
เราเราต้องช่วยทันควันไงถ้าเกิดเราปล่อยแช่แช่อย่างเงี้ย
มันก็โดน โดนฝ่ายบางบางฝ่ายเขาเขากำลังดูจังหวะอยู่แล้วอะ
แล้วก็ก็จะซวยอีกเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไง
แล้วทำไมเขาขึ้นไปโดยที่ว่ารัฐบาลไม่รู้เรื่องเลยหรือไงผมไม่เข้าใจอะเนี่ย เออน้ำมันจะขึ้นจะอะไรทำไมอ๋อตามสบายพวกเขาเลยเหรอผมไม่เข้าใจ
นะเนี่ย อ๋อมันมันมันหมายความว่ามันรัฐบาลนี่ตั้งเป็นตัวตัวเชิดเฉยๆนะ แล้วก็ พวกนายทุนหรืออะไรพวกเนี้ย
คือนั่นเจ้าของประเทศใช่ไหมฮะต้องต้องคิดอย่างนั้นใช่ไหม นะครับ
ผมว่ายังไงกันแน่ มันต้องแสดงบ้างแล้ว
Action ออกแล้วนะฮะผู้นำไม่ใช่จะอยู่อะไรก็เงียบเงียบเงียบอย่างนี้มันไม่ได้ไง
เนี่ยผมก็เป็นห่วงนะกูก็เชียร์มาตลอดนะ อ่า นายกคนเนี้ย เออ
แต่ดูดูแล้วเนี่ยนายกคนนี้เขาไปอยู่ในกลุ่มซึ่ง ซึ่งมันมันไม่ได้อะในกลุ่มนั้นน่ะ
เฮ้ย ตัวจริงเสียงจริงเปล่า ตัวจริงเสียงจริงฮะ
นี่ป่าเทพโพงามระดับกองเชียร์ในตำนานเลยนะกองเชียร์สุดลิ่ม
หรือไปอยู่เป็นหุ่นเชิดให้ใครหรือเปล่าก็พูดถึงบรรดาเจ้าสัวทั้งหลายด้วยนะฮะ
นี่คนแรกคนแรกที่เคยรักวันนี้เนี่ยออกมาทักลุงแล้ว
ว่าต้องรีบเร่งแก้ปัญหาราคาข้าวของแพง

ใช่ แล้วเขาจะเกลียดไปเลยนะป่าเทพ
นอกจากป่าเทพแล้วก็มีอาจารย์ยิ่งศักดิ์

ฟาดเบาเพราะว่าข้าวของแพง
แล้วมันจะราคาแรงไปจนถึงช่วงตรุษจีน

ฟังอาจารย์ยิ่งศักดิ์ บ่นก็บ่นให้จบตรงนี้แล้วกันไม่บ่นข้ามคืน ไข่ขึ้นราคาเพิ่งประกาศวันนี้ใช่ใช่
จะฟัง ไข่จะขึ้นราคาแล้ววันพรุ่งนี้ ตายแล้วก็บอกเขานายกค่อยเลี้ยงไก่มึงจะกลัวอะไรล่ะมึงกินไข่เลี้ยงเองเถอะ กูอะอึ้งไปเลย ทำไงดีอะ หมูแพงก็อยากกินหมูไปกินอย่างอื่น วันนี้ฉันบอกว่าไข่แพงก็อยากกินไข่ไปกินอย่างอื่น
พรุ่งนี้กุ้งแพงเออมึงอยากกินกุ้งมึงก็ไปกินอย่างอื่น

ฉันก็ต้องบอกว่าเออ พร้อมใจกันมาอาหารหมาแล้วกัน

อาจารย์ฮะอาหารหมาก็แพง